มุมมองของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไปแล้วนะครับ
มาดูกันในด้านของครอบครัวของผู้เสียชีวิตกันบ้าง
จากเหตุการณ์นางสาวแพรวาที่ขับรถโดยประมาท
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง เก้า คนด้วยกันเนี่ยนะครับ
ครอบครัวบอกว่าหลังจากมีการเผยแพร่ข่าวว่านางสาวแพรวานั้น

เพื่อสังคมก็เลยมีคำถามกลับมาว่าเอ๊ะทำไม
การบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยมันต้องมาจาก ด้วยความเต็มใจที่ต้องไปทำอะครับ
นั่นคือความรู้สึกของนายอิทธิกรจินันทุยานะครับ
ซึ่งเป็นน้องชายของอาจารย์พินโยจินนันทุยา
ผู้ช่วยคณะบดีฝ่ายบริหารจัดการเทคโนโลยีและสารสนเทศ
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ซึ่งก็เป็นเหยื่อหนึ่งในเก้าคนที่เสียชีวิต
จากกรณีสาวซีวิกรถซิ่งมรณะนะครับ
ซึ่งก็เป็นการขับรถโดยประมาทของนางสาวแพรวาเทพหัสดินณอยุธยา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในช่วงก่อนปีใหม่ไม่กี่วันเนี่ยนะครับ
เมื่อทราบข่าวจากสื่อว่านางสาวแพรวาไม่เข้าบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ
เงื่อนไขของกรมคุมประพฤติที่ต้องบำเพ็ญประโยชน์ปีละ สี่สิบแปด ชั่วโมง
นาน สี่ ปีรวมแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมง
แล้วกำลังจะครบกำหนด สี่ ปีวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ทำให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ก็ตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใด
จึงไม่มารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ นั่นคือคำถามแรก
คำถามที่สองคือแล้วทำไมถึงไม่ยอมเข้าบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ
ในสถานที่ที่เป็นเครือข่ายของกรมคุมประพฤติ
ลองไปฟังความรู้สึกของครอบครัวเหยื่อซีวิกมรณะกันอีกครั้งครับ
ครับพอมีข่าวมาทีทุกคนหนึ่งก็จะช่วยกันปลอบ ว่าเฮ้ยเป็นยังไงส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะรู้สึกเศร้าที่สุดนะครับก็จะมีของ คุณป้าทองพูนซึ่งเป็นคุณแม่ของคนขับรถเนี่ย คนนี้จะ sensitive มากคุณป้านี่จะ sensitive ก็คือพอมีข่าวพวกคุณป้าเขาก็จะมี
อีกว่าตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าคดีแพ่งเรียกร้องให้ชดใช้ค่าเสียหายล่าสุด
ศาลมีคำสั่งให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายจำนวนเงินประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท
มอบให้กับ เก้า ครอบครัวที่ต้องสูญเสีย

เนื่องจากว่ามีการเลื่อนนัดอุทธรณ์จากจำเลยมาแล้วถึงสามครั้ง
พร้อมจะดำเนินคดีถึงที่สุด
เพื่อให้กลายเป็นอุทาหรณ์กับสังคม
ว่าถ้าหากว่าใครทำผิดต้องได้รับโทษ
และต้องสำนึกผิดในการกระทำของตัวเองนะครับ
นี่คือสิ่งที่ทางครอบครัวย้ำเอาไว้
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามเสียงความรู้สึกของญาติเหยื่อซีวิกมรณะ
รวมถึงเรื่องราวของการบำเพ็ญประโยชน์ของนางสาวแพรวา